จะพาไปดูเกษตรกรที่นครราชศรีมา
เขาลงมือปลูกผักสลัดอินซี
แล้วบอกเลยว่าสร้างรายได้อย่างดีเลยจ้า
คุณผู้ชมมาที่นี่แปลงปลูกผักเป็นผักสลัดอินซีเลยนะคะ

นี่แล้วดูนะคะผักเขาเขียวแบบนี้เป็นผักอินซีทั้งหมดเลย
อยู่ที่บ้านทรัพย์สะดาวตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรี

แปลงปลูกผักแห่งนี้เป็นแปลงของคุณนิสามณีชงชิดอายุสี่สิบเอ็ดปีนะ

ที่เคยถูกปล่อยให้รกร้างว่างเปล่า
มาทำการปลูกผักสลัดอินซีแบบปลอดสารพิษอย่างเต็มรูปแบบเต็มตัว
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าแรงบันดาลใจในการหันมาปลูกผักสลัดอินซีพวกนี้นะ
เริ่มต้นมาจากการที่เธอเนี่ยรักษาตัวหลังจากการผ่าตัดมะเร็งคุณ ครับ
ซึ่งหลังจากที่เธอรับการผ่าตัดรักษามะเร็งแล้วเนี่ย
ได้มีการพักรักษาตัวและดูแลตัวเอง
ด้วยการหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่เสี่ยงต่อการมีสารเคมีตกค้าง
คือหลายคนที่แบบว่ารักษาสุขภาพเนี่ยเขาจะสนใจเรื่องของการเลือกรับประทานอาหาร

ใช่คือเขาบอกว่าจริงมันเป็นเรื่องยากมากที่เขาจะหาได้
คุณนึกออกไหมก็ไม่รู้ว่าแบบไหนที่ดีที่ปลอดภัยจริง
ก็เลยทดลองปลูกสิ่งต่างแบบนี้เอาไว้กินเองก่อนค่ะ
จากว่าตัวเขาไม่ใช้สารเคมีอยู่แล้ว

และผลผลิตที่ปลูกมันงอกงามคุณ
แล้วมันมีจำนวนมากคนที่รู้จักก็เลยมาขอซื้อต่อ
เธอก็เลยจุดประกายว่าอะจะส่งผักไปขาย อ่า
พอหายดีคือตอนนี้เธอหายดีแล้วนะคะ
หายดีปุ๊บเธอลงมือปลูกเลยค่ะ
ลูกผักสลัดอินซีแบบเต็มรูปแบบเพื่อส่งขายไปทั่วประเทศเลย
คุณเห็นไหมมันจะมีบ้างที่เป็นจุดดำ
เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่สารเคมีไงฮะ

คือมันเป็นผักที่อาจจะมีแมลงบ้างอาจจะไม่ได้สวยมาก
ทุกวันนี้หลายคนรู้แล้วเวลาไปเลือกซื้อผัก
บอกขอให้ที่มีแบบว่าเหมือนมีร่องรอย
ของการถูกแมลงหรือหนอนเจาะกิน
บ้างแต่เขาก็จะมีแบบว่าที่เป็นสมุนไพรในการใช้พ่นไล่แมลงนะคะ
อาจจะมีตกค้างบ้างสำหรับแมลงที่ยังไม่ได้ไล่ไปหรืออะไรต่างแบบนี้
แต่บอกเลยว่าเป็นผักที่ปลอดสารเคมีแน่นอน
เขาบอกว่าการปลูกผักสลัดใช้เวลาปลูกไม่นานสี่สิบห้าวันนะคุณ
เก็บเกี่ยวขายส่งผลผลิตได้แล้วนะคะ
และราคาขายก็อยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบบาท
ราคาดีด้วยแล้วก็อายุการปลูกเนี่ยสั้น
เธอสามารถปลูกหมุนเวียนได้ตลอดทั้งปีนะคะ
รายได้ดีเลยอนาคตทางไร่เขาจะยกระดับ
สร้างโรงเรือนปลูกผักสลัดอินซีโดยเฉพาะ
เพื่อควบคุมคุณภาพให้มันดียิ่งขึ้นไป
ตอนนั้นเขาใช้แสลนด์ในการป้องกัน
ก็อาจจะทำเป็นโรงเรือเต็มรูปแบบมากกว่านี้ในอนาคต
ดีเนาะ เป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพด้วย ดี ใช่อืม